นะครับ ผมเลี้ยงมาตั้ง พี่มาชี้ให้ดู มัน แล้วแล้วแล้วเอาอะไรฆ่ามันคะเนี่ย เอาอะไรฆ่ามันอะเอาไม้เหรอ ก็ไม่น่าไปฆ่ามันน่าสงสารมันจังเลยอะ ก็น่า เหรอ ก็น่าจะแจ้งเทศบาลเขามาจับ อันนี้เป็นคนไทย อันนี้เป็นคนไทยป่ะ ฮะ ไม่มัน มัน โมโหเนาะ ใจผมหมด เลย
อันนี้เป็นคนงานชาวกัมพูชาในแคมป์คนงาน
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาเห็นว่าโอ้โหกำลังเอาน้ำร้อนราดอยู่เลย
หม้อน้ำร้อนไหมเนี่ยมันตายแล้วล่ะนะ
ก็เลยบุกเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายไปถามนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปนี้ชื่อว่านางสาวยาดาโพแก้วอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นชาวบ้านและกลุ่มคนรักสุนัขนะฮะในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิป ผู้ชายที่อยู่ในภาพเป็นชาวกัมพูชา
เป็นแรงงานนะครับชื่อว่านายเบรคโนรีอายุห้าสิบปี
ตอนที่ไปเจอเนี่ยกำลังใช้หม้อตักน้ำร้อนราดสุนัข
นอนอยู่บนผืนผ้าใบเพื่อจะถอนขนแล้วก็ชำแหละเอาเนื้อไปทำอาหาร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่หมู่สิบสองตำบลทุ่งสุขลา
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าที่บริเวณลำคอของสุนัขเนี่ย
ถูกฟันด้วยของมีคมจนเป็นแผลเวอะหวะ
ผู้ที่ไปเห็นเหตุการณ์เขาเลยโทรแจ้งตำรวจสพแหลมชะบัง
แล้วก็กู้ภัยสว่างประทีปศรีรชาให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็เลยควบคุมตัวในเบรคชาวกัมพูชา
แล้วก็เอาซากสุนัขขึ้นท้ายรถกระบะ
แล้วก็นำไปสอบปากคำดำเนินคดีที่สพแหลมชะบัง
ท้ายรถมีกรงสุนัขอยู่สองกรงด้วยนี่เห็นไหม
ซึ่งนางสาวยาดาคนถ่ายคลิปเนี่ยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย
บอกว่าที่ผ่านมาตัวเองกับเพื่อนจะคอยนำอาหารมาให้สุนัขจรจัด
ที่อยู่แถวระแวกแคมป์คนงานก่อสร้าง
ก่อนเกิดเหตุ กำลังขับรถกระบะนำกรงสุนัขสองหลัง
จะเอาไปใส่สุนัขจรจัดจะพาไปทำหมัน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไม่เจอสุนัขที่เคยมาให้อาหาร
มันหายไปไหนเดินตามหา ปรากฏว่าไปเจอในเบรก
แรงงานชาวกัมพูชากำลังตักน้ำร้อนที่ต้มอยู่เดือด
เดือดเนี่ยเทราดบนตัวสุนัข ก็เลยเข้าไปแล้วใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาจัดการดำเนินคดี
เห็นพอดีเลยตามคลิปเลยในคลิปเลยเห็นเลยเขากำลังยืนอยู่เลย
เห็นในคลิปมีเลย เห็นเลยแต่ว่าไม่เห็นตอนฆ่าแต่เห็นเนี้ย

ว่าเป็นเป็นการลักษณะที่จะกินไหมฮะ ใช่ค่ะเป็นลักษณะที่จะกินเลย
เพราะเขาก้นขนแล้วแล้วมีดก็อยู่ในรูปนี้มีดก็วางอยู่
ก็ก้นแล้วก็ก้นอย่างที่เห็นเนี่ยก้นไปแล้ว แล้วเรารู้สึกเรา
แล้วเรารู้สึกไงที่เขาทำแบบนี้ครับ อืม ไม่ได้มันไม่ใช่อะ มันมันไม่ใช่อะ จากที่เรา
เป็นคนรักหมา อืม นี่
ทีนี้ในเบรกเนี่ยชาวกัมพูชาคนนี้เขาก็สารภาพนะครับ
โดยบอกว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยมันไปกัดไก่ชนที่เขาเลี้ยงเอาไว้

ล่าสุดเพิ่งกัดไปอีกตัวหนึ่ง
กัดไก่ชนเขาตายไอ้ตัวนี้มันมีมูลค่าถึง สองพันห้าร้อย บาท

ใช้มีดมาฟันคอมันจนตาย
หลังจากนั้นก็ลากมันมาที่แคมป์คนงาน
ก็ยอมรับว่าจะเอามาชำแหละทำอาหารกิน
มันทำยังไงหมาเอาตัวนี้มันทำไง มันไปกัด
เมียไปเลยอะ เหรอ ถ้ามันมี

ลุงเจอตัวอยู่ตัวเล็ก
กินไก่เราแล้วเราแล้วเราทำไง
โมโหก็ตีมันเลย

แล้วเรารู้สึกไงที่จะกินมันเนี่ย

คือก็เข้าใจแหละว่าปัญหาสุนัขจรจัดในระแวกชุมชนสังคมบ้านเราเนี่ยมันมี

เรามีกฎหมายเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ซึ่งจะเป็นคนไทยคนกัมพูชาถ้าทำแบบนี้ก็โดนหมดอะนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีแล้วครับแต่ว่าตำรวจที่
แต่อยู่ในท้องที่ของสพแหลมชะบัง ก็เลยให้ในเบรก
ผู้ต้องหาเนี่ย ได้ไหว้ แล้วก็กล่าวคำขอเข้ามาซากสุนัขที่ฆ่าตาย เอาซากสุนัขมาวางไว้ที่หน้าสภ.แหลมฉบังเนี่ยฮะ
พี่ตำรวจนี่เขาช่วยนำสวดอโหสิกรรมอะไรพวกนี้ เอาดูกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสิปาทาอิทังอุปปัชชติเพราะการเกิดขึ้นมาของสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่ง
ก็ถ้าไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้มัน มันรู้เรื่องอะเนาะมันก็คงจะ ซาบซึ้งใจแล้วก็คงจะอโหสิกรรมให้ ทำไปทำไม

อืม ทำไปทำไม ไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่าหมานะ

ทีนี้นี่นะคะคุณผู้ชมนางสาว ศรียยาปรินทราภิบาลซึ่งเป็นสมาชิกเครือข่ายภาคประชาชนต่อต้านการค้าสัตว์ข้ามชาติและทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
ก็ตัดสินใจนะคะเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.แหลมฉบังค่ะ
ไปหารือถึงแนวทางการดำเนินคดีกับคนก่อเหตุก็คือนายเบรกคนนี้เนี่ย ครับ
ซึ่งก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าเมื่อต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สุนัขจรจัดในพื้นที่เนี่ยมีมากกว่าสิบตัวนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมีไม่ถึงห้าตัว แปลความหมายได้ว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าในเบรคเนี่ยจับไปกินก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า
แล้วในเบรกบอก ชอบด้วยโอ้โห

คุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็เลยฝากฝากถึงคนที่จะก่อเหตุในลักษณะนี้นะคะ
ว่ากฎหมายคุ้มครองสัตว์ในบ้านเรามันมีนะคะมันยังมีอยู่
ไม่ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นคนไทยคนต่างด้าวก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายคุ้มครองสัตว์ค่ะ
พรบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็น ต่างด้าวนะคะ
ต่อให้เป็นคนไทยถ้าสมมุติว่าทำร้ายเกินกว่าเหตุหรือฆ่าเขานะคะ
เท่ากับว่า อ่าผิดพรบคุ้มครองสัตว์ยังไงก็แล้วแต่มันมีโทษนะคะอ่า
ปรับไม่เกินสี่แสนจำคุกไม่เกินสองปีนะคะ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากถึงคนที่กระทำแบบนี้ยังไงบ้าง อะ
อยากจะฝากนะคะว่าบ้านเมืองเรานะคะในประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายนะคะคุ้มครองสัตว์
แล้วก็การที่จะทำอะไรแบบนี้ให้ตระหนักให้เยอะเพราะมันผิดอยู่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งอยากฝากบอกทุกคนนะคะ
จังหวัดชนบุรีผู้ว่าราชการชนบุรีนะคะตระหนักเรื่องสัตว์มากนะคะ
การทำแบบนี้ผิดกฎหมายอยากฝากไปถึงทุกคนเลยนะคะ
ผู้ต้องหาคนนี้นะครับพบว่าก็เข้ามาทำงานในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ
แจ้งข้อหาก็คือเรื่องการกระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร
และกระทำการอันทำให้เสียทรัพย์นี่ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไป
แม่ ก็คงจะมีหมาในพื้นที่รอดได้อีกหลายตัว
ค่ะนายเบลคถูกจับแล้วครับ